ภูมิกับค่ะตอนนี้เนี่ยที่จับตัวไปแล้วของคดีนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
หนึ่งท่านฮะนายเผือกนายพรโรจน์สรุปราชฮะ
ค่ะ พร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมมพร้อมด้วยปลอกกระสุนอีกห้าปลอกครับผม ค่ะห้า
ปลอกนี่คือจากที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ

ท่านครับถ้าเราเทียบจำนวนปลอกกระสุนปืนกับ ร่องรอยบาดเจ็บของผู้ตายและผู้เสียชีวิตขออภัยค่ะผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
มันมันเท่าเท่ากันไหมคะคือห้าปอกป่ะคะหรือว่าเกินนั้นคะ
อ่าจากดูจากที่สอบถามแพทย์เบื้องต้นแล้วก็พยานหลักฐานนะเจอ อ่าร่องรอยบาดแผลน่าจะเหมือนโดนเจ็ดนัดนะฮะ
แต่ว่าเจอที่เกิดเหตุเราเจอห้าปลอกครับผม
ทางสำนวนไม่มีฮะเพราะว่า พยานหลักฐานมันมันมันชัดเจนฮะอีกอย่างการแจ้งข้อหาแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็พยายามฆ่าโดยเจตนา มีอาวุธปืนและก็พาอาวุธค่ะ
ในภาพนะคะคนนี้เกี่ยวไหมคะ
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนครับก็พยานเรียกเรียกพยานที่เห็นที่เกิดเหตุ
แล้วก็ทางฝ่ายผู้เสียหายแล้วก็ส่งสืบสืบชุดสืบสวนเข้าไป
หาข่าวอีกครั้งเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานยังไงก็อยู่ในสำนวนการสอบสวน
ค่ะคือคืออย่างนี้ค่ะคือเรียนดูผ่านจากทางคลิป
คือในนั้นเนี่ยบันทึกไว้ว่ามีอีกคนไหมคะภูมิกับ
กับได้เห็นคลิปที่ที่ผู้ตายถ่ายไว้แล้วใช่ไหมคะท่าน

นั้นบันทึกไว้ไหมคะว่ามีอีกคนนึงอะค่ะ
ในในคลิปหรือในสำนวนฮะ ใน
ในคลิปก่อนค่ะท่านในคลิปเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานได้ไหมคะ
มันเห็นข้าง ในคลิปนี้ก็มาประกอบสำนวนไปแล้วครับ
ค่ะซึ่งในนั้นเนี่ยบันทึกอีกคนนึงไว้ได้ไหมคะ
ว่าเขาอยู่ในเฟรมหรืออย่างน้อยเขาต้องเกี่ยวนั่นแหละ
ว่าเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาให้มือปืนนะคะ
ครับก็เดี๋ยวจะเรียกมาอ่าตอนนี้จะเรียกมาสอบประคำไว้เบื้องต้นแล้วฮะ
ทางเขาบอกว่าแค่มาขับมาเป็นเพื่อนเฉย
ส่วนพยานหลักฐานจะไปถึงไหนก็เป็นเรื่องของการสอบสวนอีก
ซึ่งจะต่อไปสอบสวนต่อไปครับ
ค่ะซึ่งซึ่งตัวของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาตอนนี้อยู่อยู่กับตำรวจไหมคะ

ถ้าเรียกมาก็มาฮะชื่อนายจำชื่อผิดชื่อนายโอ๊ยนายเอ้ยอะไรเนี่ย
อ่าค่ะเดี๋ยวฉันอ่านจากข่าวชื่อชื่อโห้ยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอันนี้

ทีนี้คำถามคือว่าตอนที่เรียกมาขาท่าน
อยู่อยู่แล้วตัวตัวเรียกมาสอบแล้วครับ

อ่าเรียกมาสอบเป็นในลักษณะผู้ให้ถ้อยคำเฉยฮะ
ยังไม่พยานหลักฐานก็ต้องรอรวบรวมก่อนครับผม

อ่ายังยังเขายังไม่ยังไม่ได้จากพยานหลักฐานเขายังยังเอ่อยัง เขาเรียกว่าอะไรยังรวบรวมยังไม่เสร็จนะถ้าเสร็จ ยังไงประการใดก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะที่จะต้องสืบต่อสอบต่อครับผม เข้าใจค่ะท่านแต่ทีนี้ตัวเขา
ตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะตอนเนี้ยเขาอยู่ไหนคะ อยู่ที่บ้านนะฮะที่ตรงแถวแถวที่เกิดเหตุนะฮะบริเวณที่เกิดเหตุ
อะก็คือว่าไม่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของตำรวจถูกต้องนะคะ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
ครับผมครับใช่ค่ะ ค่ะเขาให้การไหมคะว่าเขารู้จักรู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นแค่ไหนคะ
เขาบอกว่าก็ เขาเหมือนว่าในในเผือกผู้ก่อเหตุนะฮะ
ชวนเข้ามาเป็นเพื่อนลักษณะอย่างนั้นนะฮะส่วนเหมือนมาเคลียร์ มาเคลียร์มาเคลียร์กันแล้วจะมีปัญหากันที่ร้านอาหารอะไรแล้ว
ลักษณะเนี้ยฮะเขาให้การอย่างนี้ฮะเบื้องต้นนะฮะ ค่ะแล้วเขา
จะเชื่อไม่เชื่อหรือประเด็นหลักฐานไปในทางไหนก็ก็อยู่ในการในสำนวนในการสอบสวนอีกระดับหนึ่งครับ
ค่ะแล้วแล้วเขารู้ไหมคะว่าในเผือกมีปืนนะคะ เอ่อเบื้องต้นเขาบอกไม่รู้ฮะในเบื้องต้นนะฮะ
อืมแล้วเขารู้เรื่องไหมคะว่าในเผือกเป็นใครคนที่บ้านนั้นเป็นใครเขาคือคนแถวนั้นถูกไหมคะ
ใช่ครับบ้านคงเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยฮะ อ่าเขาเขารู้เรื่องความขัดแย้งของของคู่กรณีไหมคะ
ตอนนี้สำหรับประเด็นนี้อยู่อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะขออนุญาตปิดไว้นิดนึงก่อน ได้ค่ะท่าน
เผือกเนี่ยยอมรับสารภาพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกไหมคะท่าน ใช่ครับผมใช่ฮะรับสารภาพ
โดย โดยอธิบายว่าสาเหตุที่ทำร้ายครอบครัวนี้เพราะอะไรคะ เขาบอกว่าเหมือนอ่าตอนตอนอ่า
ตอนที่ทะเลาะไอ้ที่มีเรื่องกันในร้านอาหารครั้งแรกนะฮะเหมือนว่ามันเขาคาใจอยู่ต้องการเคลียร์ให้จบค่ะ
หรืออะไรสนับทำนองนี้ต้องการกลับมาเคลียร์ให้จบก็จะได้ไม่มีปัญหา
อะไรกันตรงเนี้ยนะครับที่เขาให้การนะฮะในสำนวนเขาแล้วก็บอกว่าเหมือนทางทางทางผู้ตายนะฮะ
เขาก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปกดเข้าไปโดยโดยอ่า
โดยก่อเหตุดังกล่าวนะฮะ ค่ะซึ่งในในส่วนของในเผือกเนี่ย
อ้างแค่ว่ามีเรื่องกันจากร้านอาหารในคืนนั้น
หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องธุรกิจหรือว่ามีใครจ้างวาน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

ค่ะแต่ในทางการสืบสวนนะคะภูมิกับจริงๆแล้วมีเรื่องมากกว่า
แค่มีเรื่องกันที่ร้านอาหารแล้วมายิงที่บ้านไหมคะ
ครับก็พอมีครับแต่ตอนนี้ประเด็นนี้อยู่ในสำนวนการสอบสวน
ซึ่งจะต้องขยายผลต่อไปฮะ ท่านผู้บัญชาได้สั่งการแล้วฮะ ได้ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชาได้สั่งการให้ดำเนินการสืบสวนต่อ
และขยายผลทางการสอบสวนต่อไปในประเด็นที่ ที่ทางคุณจอมขวัญพูดนะฮะ
ภูมิกับคะทีนี้ตามข่าวเนี่ยนะคะ
เราเห็นว่ามีคนรู้จักของทางฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย
พยายามจะเข้าไปในห้องพักรักษาตัวของคุณพ่อ

เรื่องนี้ตำรวจทราบเรื่องแล้วใช่ไหมคะผู้กำกับ
มาพบแล้วก็ผมก็ได้ให้เบอร์ให้ไลน์
แล้วก็ให้ให้ให้ว่ามีเหตุอะไรไหน

ไหมเข้าที่โรงพยาบาลผมก็เลยให้ให้สายตรวจเข้าไปทันทีเลย

บอกว่าเหมือนพาเขาพาแม่คนมาหาหมอโดยจังหวะพอดี
มาแล้วครับ คือเขามาโรงพยาบาลเพราะว่าเขาพา พาคนในครอบครัวมา หาหมอแต่ว่าเขา เขารับสารภาพ พาคุณแม่เขา ใช่
คือจริงแล้วเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ มีเรื่องกันที่ร้านอาหารแล้วตามมายิง
ถูกไหมคะ
ต้องการให้ผู้เสียหายเขาสบายใจว่าทุกอย่างเนี่ยถูกรวบรวมไว้ในมือตำรวจ
แล้วก็ตำรวจยังไม่ได้ทิ้งประเด็นไหนเท่านั้นเองค่ะ
ดำเนินการประเด็นไหนบ้างประเด็นไหนบ้างที่ต้องสอบเพิ่มหรือขยายผล
เพิ่มทางนี้ได้ประสานกับฝ่ายสืบสวนให้ลงพื้นที่แล้วก็หาข่าวโดยละเอียดนะฮะ